คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยนายกก็ได้มีการสั่งการแล้วนะคะ
ว่าจะต้องไม่มีกรณีผู้ป่วยที่รอเตียงเสียชีวิตข้างถนนอีก
แล้วนายกก็บอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียว
แต่เป็นเรื่องของทุกกระทรวงต้องไปหาวิธีการมาอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ทีนี้ปัญหาเรื่องของการรอเตียงบางคนบอกว่ารอเตียงเหมือนรอตาย
ทีนี้ปัญหานี้มันอยู่ตรงไหนทำไมเตียงถึงไม่พอ
เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะคะกับอาจารย์สุภาพในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

สังคมไทยเป็นสังคมเต้นตามข่าว คือเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้น เคยเป็นอยู่ และถือว่าเป็นเรื่องปกติมานานหลายเรื่อง คนก็ไม่ค่อยสนใจ
แต่ว่าพอเป็นข่าว แล้วสื่อหยิบมาพาดหัวใหญ่ โทรทัศน์เอามาออกข่าว เรื่องที่ไม่มีใครสนใจก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา อย่างกรณี คนไร้บ้านคนเร่ร่อน
ที่นอนป่วยแล้วนอนตายอยู่ริมถนนหนทางเนี่ย มันมีมานานแล้วครับ นานก่อนที่จะเกิดโควิดอีก
เพราะคนเหล่านี้ไร้บ้านพอป่วยไม่มียารักษา ไม่มีไปหาหมอ ก็นอนป่วย แล้วก็ตาย เทศกิจเขามาเจอเข้ากู้ภัยปอเต็กตึงมาเจอเข้าเขาก็ ไปจัดการ ไปเก็บศพไปเผา

เมืองใหญ่หลายเมืองใครไปเรียนอเมริกานิวยอร์กก็มี อยู่อยู่ขึ้นมาเจอคนร้ายบ้านนอนตายอยู่กลางถนนอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าพอมาเป็นข่าวช่วงโควิดระบาด สื่อเขาโฟกัสเป็นความหมายว่า คนเหล่านี้ไม่มีใครเหลียวแล ตายเพราะติดโควิด แล้วหาเตียงไม่ได้อ้าวสิ ก็เป็นเรื่องสิครับ
เป็นเรื่องยังไงท่านดูหัวข่าวที่เขาให้ความสำคัญหยิบเรื่องนี้พาดหัวกันหมดเกือบทุกฉบับแปลว่าเรื่องใหญ่
เขาพาดหัวว่าห้ามมีคนตายริมถนน บิ๊กตู่สั่งทุกฝ่ายเร่งแก้ไข
ห้ามมีอีกคนนอนตายคนนอนตายข้างถนน
แล้วดูอีกสิครับว่านายกท่านพูดว่ายังไง
หนังสือพิมพ์ถึงเอามาผ้าอย่างนี้นี่ท่านบอกว่าอย่างนี้
ขอให้ทุกหน่วยงานทำทุกวิถีทางลดจำนวนผู้ติดเชื้อที่รออยู่ที่บ้าน
และผู้ที่คอยรถมารับต้องไม่ให้อยู่ตามถนนหนทาง
ต้องไม่เห็นภาพนี้อีก
ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงานไม่ใช่แค่สาธารณสุขฝ่ายเดียว
ให้ช่วยกันทำและคิดว่าทำยังไงให้ผู้ป่วยเหล่านี้ได้ไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
พอนายกเต้นคนอื่นก็เต้นตาม
รัฐมนตรีอนุทินเนี่ยให้สัมภาษณ์เมื่อคืนดึกแล้วบอกว่า
ถ้าเจ้าหน้าที่ไปเจอคนอย่างนี้นอนอยู่ริมถนน
ให้ไปอุ้มตัวมาที่โรงพยาบาลสนามที่บุษราคำได้ทันที
จะได้จัดการเรื่องเข้ากระบวนการหาเตียงหาเติงรักษากันต่อ
ฝ่ายอื่นอื่นก็ขานรับเรื่องเตียงไม่พอนี่แหละ
เพราะว่าปัญหานี้มันปัญหาก็คือส่วนหนึ่งก็คือไม่มีเตียง
ฝ่ายทหารบกพลโทสันติพงศ์ธรรมปิยะ
ท่านเป็นรองเสทบในฐานะผู้อำนวยการสบคทบบอกว่า
ตอนนี้ทบมีโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศแล้วสิบเก้าแห่ง
รอรับผู้ป่วยได้ สามพันสองร้อยยี่สิบสาม แห่ง แล้วกำลังจะเปิดเตียงสนามที่สโมสรทบ.
ถนนวิภาวดีรังสิตอะ ท่านขับรถไปขับรถมาจะเห็น
อาคารใหญ่ใหญ่นั่นแหละเขาจะเอาตรงนั้นเอาฝ่ายตำรวจ พอนายกเต้น
ตำรวจก็เต้นตามผลตำรวจเพิ่มภูมิชิดชอบ เป็นที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตอนนี้ ตำรวจ มีความพร้อมที่จะจัดตั้งโรงสนามขึ้นมาอีกทีนึง
จะใช้บริเวณใกล้ใกล้สโมสรตำรวจเป็นที่รองรับ คาดว่าตรงนั้นเนี่ย
จะรองรับได้อีกสักสองร้อยเตียง ฝ่ายผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเจ้าของพื้นที่
กอทม บอกว่าตอนนี้กำลังเร่งมือประสานหาโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมอยู่
หาเตียงเพิ่มเติมอยู่ เนี่ยข่าวดีทั้งนั้นเลยครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง
เนี่ย เมื่อขยายโรงพยาบาลสนามได้ขยายเตียงได้ที่นายกต้องสั่งกันจริงๆก็คือ
การบริหารจัดการให้มันสอดคล้อง เพราะ บางทีมันมีเตียง ยังว่างอยู่
แต่มันเกิดข่าวอย่างนี้ วันนี้ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยข่าวนี้
เศร้าทั้งครอบครัว ป่วยยี่สิบสองคนยังเคว้งคอยเตียง รอเตียงอยู่สิบห้าคน
อีกหัวข่าวหนึ่งก็แนวเดียวกัน ลุงรอปภป่วยโควิดไร้เตียง
นอนรอเตียงทนทุกข์ทรมานไม่ไหว ตัดสินใจฆ่าตัวตาย
รายนี้เนี่ยลูกชายก็เป็นนักข่าวนักข่าวโทรทัศน์ช่องโมโนเนี่ยนะ
เขาพยายามประสานหาเตียงให้พ่อ แล้วในช่วงเวลาหลายวันเนี่ย
ตื่นขึ้นมาก็ประสานหาเตียงติดต่อกันทุกวัน จนกระทั่งพ่อผูกคอตาย
วันที่พ่อตายไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนาม
เขาก็โทรมาถามมาติดต่อ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าพ่อตายแล้วครับ อ่านข่าวนี้แล้วก็เกิดคำถามในใจว่า
เออ ถ้ามีโรงพยาบาลสนามเพียงพอแล้วยังรับได้อยู่มีเตียงยังรับได้อยู่
แล้วทำไมมันจึงเกิดสภาพอย่างนี้ ก็แปลว่ามีปัญหาตรงการบริหารจัดการใช่ไหมครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ของกอทมของผู้ว่าอัศวิน ท่านบอกว่าได้ขยายโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมที่นั่นที่นี่
เอาแล้วทำไมมันจึงมีสภาพหาเตียงไม่ได้ติดต่อไปที่ไหนก็ไม่ได้
ต้องรอเตียงกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ และบางรายตายคาบ้านอย่างที่ว่า
มีคนบอกผมมาแต่ผมยังไม่เชื่อ
คือเขาบอกว่าให้ช่วยตรวจสอบดูให้หน่อย ว่าจริงไหม
ที่โรงพยาบาลสนามบางแห่งเนี่ย เตียงน่ะพอว่างอยู่
แต่โทรไปเท่าไหร่ก็บอกว่าเต็มเพราะบางส่วนถูกกันไว้สำหรับคนมีเส้น
ที่เป็นพวกฝ่ายการเมืองอยู่ในกอทมกักไว้
เพื่อพักพวกคนของตัวเองติดจะได้ส่งไปโรง
พยาบาลสนามได้ช่วยเหลือกันได้ นี่ก็เป็นเรื่องการเมือง
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยชาวบ้านธรรมดาเขาบอกเขาหาไม่ได้
ติดต่อไปที่ไหนก็ไม่มีติดต่อไปที่ไหนก็เต็มเต็มเต็ม
ไปกี่วันกี่วันก็หาคำตอบไม่ได้ แล้วแล้วคนมีเส้นมีสาย
มีพักพวกกันก็จะได้จริงหรือเปล่าอันนี้ครับ
ผู้ว่าอัศวินอยากให้ไปตรวจสอบหน่อย เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ไหว
ผมอยากให้ดูตัวเลขว่าทำไมมันปัญหาเรื่องเตียงเต็ม
โรงพยาบาลไม่พอเนี่ย เอาข้อมูลหลักๆเลยครับ
เตียงในระบบโรงพยาบาลหลักทั่วไปเนี่ย เรามีเตียงพยาบาลที่รับได้ไม่เกินห้าหมื่นคน
ตอนนี้อัดเข้าไปอัดเข้าไปเกือบแปดหมื่นแล้วครับ เตียงในโรงพยาบาลสนาม
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อทะลักเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปห้าหมื่นเจ็ดแล้วครับ เตียงผู้ป่วย ไอ ซี ยู
ที่รองรับได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ราย วันนี้อัดเสริมเข้าไป สามพันแปดร้อย แล้วครับ
เตียงผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องใส่ท่อหายใจ มีอยู่รับได้ไม่เกินหกร้อยเตียง
วันนี้อัดเข้าไปอัดเข้าไปเก้าร้อยเตียงแล้วแล้วก็เต็ม ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เขาออกมาประกาศมาเมื่อกี้นี่แหละ
ท่านเห็นไหมครับว่า เตียงทุกประเภท ในโรงพยาบาล หลักล้นหมด ล้นหมด
ปัญหาที่ตามมาคือคนป่วยทั่วไปที่เขาไม่ได้ป่วยโควิด
ตอนนี้เขาหาเตียงนอนรักษาให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีป่วยโควิดคลองเตียงอยู่หมด
ตอนนี้ครองเตียงอยู่หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ราย
สถานการณ์วันนี้มันหนักครับ ตัวเลขที่สบคแถลงที่ว่า
ติดเชื้อใหม่เมื่อกี้ก็ดูไปแล้วนะครับวันนี้นิวไฮอีกแล้วครับ
สูงสุดอีกแล้วครับทำสถิติลบสถิติทุกวัน
วันนี้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบสี่
นี่เป็นตัวเลขในระบบเท่านั้นนะครับ เพราะเราเชื่อกันว่าที่ติดเชื้อแล้วไม่อยู่ในระบบ
คือผู้ป่วยสีเขียวติดเชื้อแล้วนอนรอเตียงอยู่ที่บ้าน
นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน เขาไม่ได้เอาตัวเลขมารวมไว้ในระบบ
ถ้ารวมกันแล้วจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่อง
ชาวต่างจังหวัดที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพในปริมณฑล
แล้วพอติดเชื้อโควิด แล้วหาเตียงใน กรุงเทพปริมณฑลไม่ได้
แล้วมีความประสงค์จะกลับไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่บ้านเกิด
อันนี้ก็บริหารจัดการกันให้ดีนะครับ คือต้องถามความพร้อม
ของโรงพยาบาลปลายทางให้มันชัดเจนเสียก่อนว่ามีเตียงว่างไหม
บุคลากรพร้อมไหมให้เขารับรองยืนยันให้ชัดเจนก่อน
ไม่ใช่กลับไปแล้วเอาไปส่งแล้วมันเกิดรับไม่ได้ขึ้นมามันจะยิ่งยุ่งอีก
เพราะว่าสถานการณ์ระบาดในต่างจังหวัดตอนนี้ก็วิกฤตอยู่หลายจังหวัด
มีจังหวัดที่ติดเชื้อเกินร้อยหนึ่งร้อยรายต่อวันเนี่ย
ปลาเข้าไปสามสิบห้าจังหวัดแล้วนะ หลายจังหวัดเจอคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อรายใหม่
พลวดพลาดขึ้นมาทุกวัน และผู้ติดเชื้อรายใหม่
เหล่านี้พอถึงวันหนึ่งถ้ามีอาการก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยสีเหลือง
ผู้ป่วยสีแดงอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ซึ่งต้องมีจุดหมายปลายทางไปอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งนั้น
แล้วศักยภาพของโรงพยาบาลต่างจังหวัดผมบอกแล้วว่า
มันอยู่ในภาวะขาดแคลนทุกด้าน แล้วจะรับมือกันแค่ไหน
มันจะกลายเป็นว่าเอาปัญหาไปทับถมใส่ปัญหาเก่า
เอาปัญหาจากกรุงเทพ ไปทับถมใส่ปัญหาในต่างจังหวัด
มันก็เป็นแก้ปัญหาแบบวัวพันหลัก แต่เอาเถอะครับ
สำหรับจังหวัดที่เขามีความพร้อม เขาก็ขึ้นป้าย
คนจังหวัดนั้นคนจังหวัดนี้ไม่ทิ้งกัน อันนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมเขา
เพราะว่าเขาพร้อมที่จะรับคนในจังหวัดไปอยู่ด้วย
แต่ว่าอยากให้เช็คให้ดีอย่าเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ
ปริมณฑลแล้วไปยัดใส่มือคนในต่างจังหวัด
โรงพยาบาลในต่างจังหวัด อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ
สำหรับขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ